ไปดูการทำงานของชุดปราบรามยาเสพติดสภหาดใหญ่นะคะ
ล่อซื้อยาไอซ์ค่ะแต่ว่าในช่วงที่ล่อซื้อ
ผู้ต้องหาเขาไหวตัวทันวิ่งลงทุ่งนะคะ
และช่วงนี้วิ่งลงทุ่งมีฝนตกลงมาด้วย
ภาพเอ็มวีมากให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ที่ คอยถ่ายรูปสิ.

ขึ้นมา เขาใหญ่เขาใหญ่
วิ่งไปไหนไม่ได้ไกลหรอกแป๊บเดียว

วิ่งยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะตำรวจบอกหยุดหยุดเขาก็เชื่อฟังนะ
เขาก็หยุดแล้วเขาก็เดินขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นภาพ เหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่
ชุดปราบปรามยาเสพติดสภหาดใหญ่สงขลาค่ะเขามีชื่อเล่นด้วยนะ
ชื่อว่าชุดตะวันนะคะวางแผนล่อซื้อยาไอซ์หนึ่งขีดหรือว่าหนึ่งร้อยกรัม
หมื่นบาทค่ะซื้อจากเอเย่นค้ายาเสพติดในพื้นที่
จุดนัดส่งก็คือริมถนนสายนารังนก ที่อำเภอหาดใหญ่นั่นแหละ
ช่วงที่ล่อซื้อก็ฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะส่วนเอเย่นที่เอาของมาส่ง
ชื่อว่านายสุธีชัยสวัสดิ์อายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาเลยเอาไอซ์มาส่งให้กับสายลับที่ล่อซื้อ
ช่วงนั้นเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอเข้าจับกลุ่มนายสุธีค่ะ
วิ่งหนีลงไปในทุ่งนาร้างริมถนนแต่หนีไม่รอดเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวไปหาของกลางต่อเพราะว่าล่อซื้อกันไงของกลางอยู่ไหนล่ะ
นายสุธีช่วงที่เขาไหวตัวทันช่วงที่เขาวิ่งแอบเทไอซ์ แอบเทไอซ์ช่วงวิ่งหนี
ทำให้ไอซ์มันละลายไปกับสายฝนจากที่นัดซื้อกันเนี่ยหนึ่งขีดใช่ไหม ครับ
ขีดมันมี๑๐๐กรัมใช่ไหมมันหายไปเหลือสี่จุดสองห้ากรัม
หายไปประมาณเก้าสิบห้ากรัมหายไปเยอะเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามนะคุณมีไอซ์

สอบส่วนนายสุธีอ้างว่าไอซ์ที่ยึดมาได้มีเพื่อนอีกคนชื่อว่าเบ้น
เอามาวางไว้แล้วให้เอามาส่งให้กับลูกค้าตามจุดนัดหมาย
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวสอบสวนขยายผลต่อไปค่ะ